หวยสามสิบล้านกาญจนบุรี

วันนี้มีนัดขึ้นศาลนะฮะสารอาญาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
คดีหลายคดีที่อยู่ในชั้นศาลเนี่ย
สารท่านพักคดีจำหน่ายคดีไว้ก่อน
ไม่ใช่จำหน่ายที่พักคดีไว้ก่อนชั่วคราว
ฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์
แต่ระหว่างที่มีการพิจารณาคดีวันนี้
ทนายตั้มทนายสิทธาทนายของฝั่งหมวดจรูน

บอกว่าครูปรีชารับแล้วว่า
ไอ้คลิปที่ว่าเคยเห็นคนก้มเก็บหวยเป็นหมวดจรูนเนี่ย

ทีนี้เนี่ยพอโพสต์ข้อความนี้เสร็จปุ๊บ

ว่าทางฝั่งโจทย์ก็คือทางฝั่งครูปรีชา
ก็ได้ให้ทางทนายความร้องขอต่อสาร

ต่อสาธารณชนต่อประชาชน
ดังนั้นทนายตั้มก็เลยบอกว่าพูดอะไรมากไม่ได้

ฝั่งทนายของครูปีชาเอง
ก็ไม่รับไม่ปฏิเสธ

แต่เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขายังมีหลักฐานเด็ดของเขาอยู่

วันนี้ครูปีชาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องที่แบบเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะ
นั่นหมายความว่าการชี้ขาดเกี่ยวกับคดีนี้เนี่ย

เดี๋ยวไล่เรียงดูนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ
ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีนัดไต่สวนสำหรับคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์เอาไว้นะครับ
โดยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด พร้อมกับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับ

ภรรยาของ หมวดจรูนก็มาด้วยนะฮะมาที่ศาลอาญาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
คดีอาญาคดีนี้คือครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
สารนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่สี่นะฮะ
ก็เหลือการซักค้านครูปรีชาจากทางฝั่งของหมวดจรูนนะครับ
โดยวันนี้คาดว่าจะจบในส่วนของครูปรีชา แล้วก็จะได้ไต่สวนพยานคนต่อไปได้นะฮะ
ทนายตั้มเนี่ยบอกว่าวันนี้จะขอความเมตตาจากศาลให้นัดไต่สวนรอบละ สี่ถึงห้า วัน

ส่วนหมวดจรูนให้สัมภาษณ์เล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นไปที่ศาลเมื่อช่วงเช้านะครับ
บอกว่าก็ยังเหนื่อยใจอยู่ที่ต้องมาต่อสู้แบบนี้ทั้งๆที่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาทเนี่ย เป็นของตัวเอง
แต่ตอนนี้ก็ยังมีกำลังใจดี
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการซักค้านเพราะว่าเรายังซักค้านไม่เสร็จ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็คงจะ ขอความเมตตาจากศาลนะครับว่าอยากจะให้นัด เดือนหนึ่งให้นัดสัก สี่ห้า วันเลยนะครับทีเดียว
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่เดือนละหนึ่งวันเนี่ยไม่รู้ปีหน้าจะเสร็จหรือเปล่านะครับ
ก็คงจะต้องหาวันนัดแล้วก็ต้องคุยกับทางทนายฝ่ายโจทก์ด้วยนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มันไม่มีการประวิงคดีแล้วก็คดีนี้มันเป็นอยู่ที่ความสนใจของประชาชนด้วยนะครับ
จะได้คดีให้มันไปเสร็จโดยรวดเร็วแล้วก็ความเป็นธรรมที่สุดนะครับ

เรื่องมันยังไม่จบมันก็คงเหนื่อยใจไปอยู่อย่างนี้นั้นอีกอีกนานเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะ จนกว่าจะจบเรื่อง
รางวัลที่หนึ่งมา ที่เมืองกาญจน์แล้วตรงนี้ คิดว่าเมืองกาญจน์นี่จะเป็น ไฮไลท์ของประเทศ ผมว่าผมว่า
ก็น่าจะมีคนดีเยอะนะเมืองกาญจน์นะ คนชั่วก็มี นะ ก็มองเห็นกันอยู่
มาดูทางฝั่งครูปรีชากันบ้างค่ะนี่ค่ะนายปรีชาใคร่ครวญก็ไปถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรีไปกับพี่สาวนะคะ
แล้วก็ไปกับทนายความทนายวรยุทธ์บุญวงศัยซึ่งก็บอกว่าคาดว่าน่าจะใช้เวลาครึ่งวันน่าจะเสร็จนะคะ
กระบวนการก็ให้ทนายฝั่งตรงกันข้ามซักค้านก็ได้เตรียมพยานคนต่อไปให้ศาลไต่สวนในช่วงบ่าย
ส่วนกรณีที่ว่าฝ่ายตรงข้ามอยากขอร้องให้ศาลนัดไต่สวนทีเดียว สี่ถึงห้า วัน
ถ้าเป็นคำสั่งศาลทางฝั่งครูปรีชาบอกว่าก็พร้อมทำตาม ครูปรีชาเองบอกว่าแม้ตอนนี้จะไม่ได้สอนหนังสือนะคะ
แต่ก็ยังทำงานที่ได้รับมอบหมายที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดกาญจนบุรีค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วยปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่ที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดศูนย์ประสานงานครับ
อืมก็เหมือนเดิมเนาะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ทำหนังสือเหมือนกันนะครับครูเรารู้สึกยังไงเราจะซื้อเขามาอ่านด้วยไหมเนี่ย ครับ ก็อาจจะเป็นคนละเรื่องกัน ของผมก็จะเป็นเรื่อง
แรงบันดาลใจในการที่ทุกท่านเนี่ยสักวันหนึ่งทุกท่านจะต้องมีคดีความ เมื่อท่านมีคดีความแล้วเนี่ย
ท่านจะมีการครองตน การมีสติ การใช้ หลักธรรมมาอย่างไร ให้เราสามารถอยู่คดีความได้อย่างมีความสุขบนพื้นฐานของหลักความจริงนะครับ
ก็อยู่ที่ศาลฮะเพราะเราก็เคยพยายามที่จะเรียนศาลแล้วว่าจะเอาแบบนั้นก็ได้เราก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเพราะว่าผมก็จะได้มานอนอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วก็ว่ากันเป็นอาทิตย์ไปเลย
แต่เนื่องจากว่าการนัดพิจารณาในส่วนของการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยครับในลักษณะของของศาลเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ท่านก็จะนัดเฉพาะวันจันทร์
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ราษฎรฟ้องกันเอง แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องไต่สวนนะครับนะครับ แล้วมันก็ยังไม่เข้ากระบวนการต่อเนื่องนะครับ
มันก็เลยเป็นรูปแบบของของศาลแค่นั้นเองฮะผมไม่ได้ขัดข้องอะไรถ้าศาลท่านว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นครับ
นี่เป็น ภาคเช้า นะเพราะว่าศาลท่านนัดต่อตอนบ่ายด้วยนะครับคือช่วงที่พักกลางวันลงมาเนี่ยทนายตั้มให้ข้อมูลบอกว่าในการซักค้านครูปรีชาช่วงเช้า ใช่ค่ะ
มีการรับสารภาพในบางเรื่องเดี๋ยวรายละเอียดจะให้สัมภาษณ์ช่วงเย็นหลังไต่สวนภาคบ่าย
ระบุว่าแบบนี้ฮะข้อความนะครับปรีชารับสารภาพแล้ว คลิปคนก้มเก็บหวยได้ไม่ใช่ลุงจรูน
ใครก็ไม่รู้เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร เลยไม่ขอยื่นเป็นพยานหลักฐานในศาล
ส่วนคลิปที่เคยกล่าวหาว่าลุงจรูนรับสารภาพที่สพเมืองกาญจนบุรี ในวันที่ ยี่สิบแปด พย สอง
ก็ไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินมาก่อน แฮชแท็ก ปิดเกมปรีชาแฮชแท็กหวยสามสิบล้าน โอ้โหเท่านั้นแหละคุณเขมสอน
คือโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ ว่าตกลงนี่ครูปีชาอันนี้เรื่องใหญ่นะถ้าเกิดสารภาพในชั้นศาลแบบนี้จริงๆอะ ใช่ค่ะ
ถือว่าโอ้จบแล้วนะคดีนี้ชัดแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเออข้อเท็จจริงอะไรมันเป็นยังไงเพราะว่าเป็นเรื่องในในห้องพิจารณาคดีของศาลด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นอีกไม่นานครับทนายตั้มโพสต์อีกครั้งหนึ่งครับในเพจเฟซบุ๊คของตัวเอง
โพสต์ข้อความระบุว่า อาจจะเป็นโพสต์สุดท้ายเรื่องหวยทนายโจทย์ร้องศาลที่ผมเอาความจริงมาโพสต์ให้ประชาชนรับรู้
เลยขอให้สารวางข้อกำหนดอีกรอบถ้าสารสั่งห้ามคงพูดเรื่องนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ขอให้ทุกคนมั่นใจยังไงคนบริสุทธิ์ต้องได้ความเป็นธรรม คนชั่วต้องได้รับผลกรรมแน่นอน
นี่ก็เลยกลายเป็นโพสต์สองครั้งนะฮะ
ก่อนที่ในช่วงเย็นหลังจากที่ศาลไต่สวนภาคบ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับทนายสิทธาได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดการไต่สวนมูลฟ้องในวันนี้
โดยเฉพาะเรื่องที่โพสต์ไปในช่วงกลางวันนะครับบอกว่าไม่สามารถบอกรายละเอียดได้เพราะว่าโจทก์ขอให้ศาลวางข้อกำหนดมากขึ้น
ไม่ให้เผยแพร่ข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในชั้นศาลแต่วันนี้ถือว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก
แต่ยืนยันว่าลุงจรูนไม่ได้เก็บหวยได้ และสอดคล้องกับคลิป สี่พันห้าร้อย คลิป ผลการซักค้านวันนี้มีผลทางคดีแน่นอน
ทนายตั้มบอกว่าวันนี้ซักค้านครูปรีชาเสร็จแล้วนะครับถือว่าประสบความสำเร็จตรงตามเป้าที่วางไว้รอบหน้า ไต่สวนพยาน แม่ค้าสลากวันที่ยี่สิบสี่กันยายน
คุณลุงจรูนเนี่ยนะครับไม่ได้ไปเก็บหวยได้นะครับแล้วก็ ไป support กับคลิปก่อนหน้านี้ สี่พันห้าร้อย คลิปนะครับเราก็มีการดำเนินคดีเขานะครับก็บอกแล้วว่ายิ่งนะครับยิ่งเขา ดิ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ทำพยานหลักฐานเท็จหรือว่าทำอะไรมากมายเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถจะดำเนินคดีเขาได้เรื่อยๆนะครับก็ ตัวเองทำอะไรไว้มันก็

พอใจกับ การดำเนินการของทนายของผมนะก็
พอใจพอใจ พอใจมากๆครับ

ผมพูดถึงเรื่องทั่วไปว่าสรุปแล้วลุงเขาไม่เคยถ่ายคลิปอะ
ไม่เคยโดนถ่ายคลิปด้วยนะครับ
อะไรที่ทำให้ทนายได้มั่นใจถึงขนาดนี้
ก็ลองไปถามเขาแล้วกันว่าใครพูดอะไรในศาล
ใครยอมรับอะไรในศาลนะครับ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่น่าจะชัดเจนที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าคนที่อ้างว่าได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
แล้วตอนหลังมารับสารภาพในศาลว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลย
อันนี้ก็ต้องไปคิดดูเองแล้วกันครับว่า
ความน่าเชื่อถือมันอยู่ตรงไหน นะครับเดี๋ยวเขาคงจะลงมา

เนี่ยค่ะพอหลังจากออกมาจากศาลแล้วเนี่ย

เรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลที่อยู่ในชั้นศาลนะคะ

เรื่องของการไม่ให้เผยแพร่ข้อมูลที่อยู่ในชั้นศาล
ทนายฝ่ายโจทย์ทนายวรยุทธ์

ก็ออกมาบอกว่าคือต้องร้องขอ
ให้สารเพิ่มเติมข้อกำหนดนะคะ
ไม่ให้คู่ความนำพยานหลักฐานไปเผยแพร่

เพื่อให้เกิดการจูงใจของประชาชน
วันนี้ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดี
ไต่สวนครูปรีชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นนัดที่ห้านะคะ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนทางฝั่งครูปรีชาบอกว่า
เตรียมพยานเอาไว้สี่ปาก
ครูปรีชาก็ยืนยันว่าโพสต์ของทนายตั้ม

ย้ำว่าตัวเองเป็นโจทย์
เป็นโจทย์จะไปสารภาพได้ยังไง
ตอนนี้ยังมีกำลังใจดียังมั่นใจเหมือนเดิมค่ะ
นะครับ ไม่มีฮะไม่มีฮะรับสารภาพนั้น บอกว่าครูรับสารภาพ
เดี๋ยวรับสารภาพที่ใช้กับจำเลยฮะไม่ได้ใช้กับโจทย์ฮะ
โพสต์ต่างๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ดูนะครับ
เพราะว่าอะไรที่เป็นขยะเข้ามาอยู่สมองก็จะไม่รับ

ใครไปโพสต์เรื่องการสารพงสารภาพอะไรเนี่ย

เราเป็นโจทย์ไม่มีการรับสารภาพอย่างแน่นอนครับ
ก็จะได้รู้ว่าข้างไหนเป็นคนที่พูดจา เชื่อถือได้หรือไม่ได้นะครับ
หลังจากมีทนายท่านหนึ่งนะฮะโพสต์ขึ้นไป
ทางเราก็เลยต้องร้องขอให้สารเพิ่มเติมข้อกำหนด
วางข้อกำหนดนอกจากเอาเอกสารอะไรต่างออกมาแล้วเนี่ย
ในส่วนของข้อเท็จจริงในกระบวนในการพิจารณาคดีด้วย
เพราะว่ามันทำให้เกิด การจูงใจของประชาชน
สารท่านก็เห็นด้วยท่านก็เลยวางข้อกำหนดใหม่
ว่าไม่ว่าจะข้อเท็จจริงหรือข้อความใดต่างนะครับ
ในการพิจารณานี้ต่อไปนี้ห้ามโพสต์นะครับ
ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายของทนายตั้มที่จะต้องโพสต์ในส่วนเรื่องนี้ได้

วันนี้ก็มากันนะฮะเจ๊พัดเจ๊บ้าบินนะครับ
แม่ค้าสลากที่ตลาดเรสซิตี้กาญจนบุรีนะครับ

เผื่อเสร็จทางฝั่งของครูปรีชาแล้ว
เพื่อสารท่านเรียกนะครับในการไต่สวน
แต่ก็วันนี้ยังไม่ถึงคิวครับ
เพราะฉะนั้นศาลท่านนัดอีกครั้ง
กันยายนก็จะเป็นบรรดาแม่ค้าสลากทั้งหลายที่สารท่านจะไต่สวนนะครับ
ขอให้สารพิจารณาไต่สวนมูลฟ้องทีเดียว สี่ห้า วัน
สารท่านไม่ได้รับพิจารณาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นรอบหน้าก็ยังเป็นนัดวันเดียว
ก่อนเหมือนเดิมนะฮะก็คือยี่สิบสี่กันยายนนะครับ